ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมางานแต่งเยอะมาก

งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่คนใส่ซอง
เอานะมันก็คง ไปร่วมงานเขาก็ใส่ซองสิ

แหมใส่ทีละไม่กี่ร้อยกินทีเป็นพัน

เจ้าบ่าวเนี่ยลงทุนขี่ขี่ควายไปงานแต่ง
ดูขบวนไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะ
พื้นที่ตรงนี้คือบ้านดอนบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม

ไปเจอกับนายวัฒธีระวงศาหลงหรือว่าบิลบอรบือ

ชื่อเขาฉายาด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของฟาร์มควายงามดอนมหา
อายุอนาสามสิบปีบริบูรณ์

เขาขี่ควายเทพควายเทพมงคลครับ

คุณรู้ไหมว่าควายเทพมงคลราคาเท่าไหร่

นี่ไง อ๋อคุณ
คุณอ่านคุณอ่านคุณอ่านตรงหัวข้อข่าวของเรา

ล้างฮะผมดูในสคริปต์

ล้านเนี่ยแพงกว่ารถหรูบางคันอีกนะ

เหมือนขี่ลัมโบกินี่เอาอย่างนี้

แต่นี่คือควายเทพมหามงคล

แล้วมาพร้อมกับนางพญาควายเพศเมียมูลค่าห้าล้าน

มาเพื่อสู่ขอนางสาวสุดารัฐเข็มพิลา
มาพร้อมกับสินสอดอีกหนึ่งล้านบาท

ดูเจ้าบ่าวดิ เฮ้ยขี่ควายไปงานแต่ง ไปขอสาวแต่งงานมันเท่จริงๆเลยนะ โอ้โห ค่ะ เฮ้ย ยอด
ทีมข่าวของเราไปขอพูดคุยหน่อยกับนายวัฒระนะครับ
เขาบอกว่าเขาอาศัยอยู่กับตายายและชอบเลี้ยงควายมาตั้งแต่เด็ก

แล้วตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพการเลี้ยงควาย
เริ่มแรกเนี่ยก็ได้รับควายของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
จำนวนหนึ่งตัวก่อน ให้ยายเนี่ยไปขอมาเลี้ยงจนสามารถผสมพันธุ์ได้เองแล้วก็ได้ควายเทพมงคล
คงจะเหนื่อยแล้วมั้งนอนก่อน
ควายเทพมงคลตัวนี้มีความสูงสัก๑หกสิบห้าเซนติเมตรหนักเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยกิโลกรัม

เขาบอกว่ามีความสวยงามที่เขาเขามันสวยมาก
ผ่านการประกวดแชมป์ประเทศไทยและก็นอกจากนี้
เจ้าของฟาร์มเขาซื้อมาอีกซื้อนางพญาเป็นควายตัวเมียนั่นแหละ
โอ้โหซื้อมาในราคาสองล้านบาทเพื่อผสมพันธุ์กันจนนี้
โอ้โหได้ตัวนางพญาออกมาเยอะแยะมากมาย

ฟาร์มควายของนายวัฒิระเนี่ยปัจจุบันมีควายมากกว่าสามสิบตัว

แล้วเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเป็นควายออร์แกนิคครับ
ไวออร์แกนิคคือยังไงคะ
ก็อยู่กับธรรมชาติไม่มีสารเจือปน

เออแล้วอยู่ในพื้นที่
หกสิบไร่สบายสบายสบายจริง
ฟาร์มแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงควายแบบประนีต
ก็คือมีระบบการบริหารจัดการที่ดีเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ
ภูมิอากาศและข้อจำกัดของเกษตรกรแต่ละพื้นที่ด้วย
คือสามารถไปศึกษาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับ
แล้วนอกจากนั้นเขาบอกว่ายังให้บริการผสมพันธุ์จากพ่อพันธุ์ชั้นดี
เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์แก่เกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย
คือก็ต้องยอมรับปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ใช้ควายในการไถนงไถนากันแล้ว
แต่ก็ยังมีการเลี้ยงเอาไว้เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ควายไทย
แล้วเป็นสายพันธุ์ที่สวยมากด้วย

แลมโบคันเป็นสิบล้าน แต่พอๆกันเลยอะ แต่ ขี่แลมโบอะ รถหรูรถหรูค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆ